ร้องได้ให้ล้าน

ที่มันเคยมองตาย
ลบทิมจากซิมหัวใจ
ตอโปบ่ได้อีหลี
อ้ายมาช้าไป
เลยต้องเสียใจจังซี่
ลืมสาห้อยกอดจากนี้

น้องมีผัวแล้ว
คุณฟ่าเห็นนะฮะ

แล้วมันจบลงไปแล้ว คุณป่า เห็นนะคะ ตาแดงนะคะ ตาแดงนะคะคุณป่านุ่ม

เป็นเป็นความรู้สึกตื้นตันปลื้มใจ

ตัวช่วยมีก็ไม่ใช้อะไรเก็บไว้ทำไมนี่ไงเขามาใช้ตอนนี้

นอนกอดซะทั้งคืนเลย
พี่พัชรีทุลักทุเลไปไปกลับไปหากินแบกลูกไปขังไว้ในห้องเช่ามั่ง
ปีนะคุณผู้ชมยี่สิบปีสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นวันนี้ตรงนี้
ณเวทีรายการร้องได้ให้ล้าน จะยุติเรื่องตรงนี้ ได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับคำ
เฉลยคำนี้ ตรงนี้ ณเวลานี้ ซีนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนาทีนี้ไม่ได้มา
หาทุกคนเป๊กขออนุญาตได้ไหมคะได้ครับ
เราอยู่กันมาเห็นผู้หญิงคนนี้มาตั้งแต่ต้นวินาทีนี้เขาจะลอยตัวได้หรือไม่
และจะได้กลับไปอยู่กับลูกเขาได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับคำเฉลยนี้เพื่อเป็นเกียรติ
ให้กับผู้หญิงที่ชื่อว่าพัชรี ยืนขึ้นกันหน่อยไหมคะ
เราจะขอยืนขึ้น เพื่อ สะดุดี
ให้กับผู้หญิง ที่มีจิตใจเข้มแข็ง ที่ชื่อว่าพัชรีคนนี้
พัชรีคะ คุณคือผู้หญิงที่ เข้มแข็งและสุดยอดมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ
แล้วก็มาถึงเพลงที่แปดนะครับเพลงนี้มูลค่า
คุณพัชรีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้

สามแสน

สามแสน สาม

ที่แปดมูลค่าสามแสนบาท
ได้สิครับได้สิครับ

ต่อสู้มาตลอดยี่สิบปี
เพื่ออยากกลับไปอยู่กับลูกของเธอ

สามแสน

มีเงินสามแสนแล้ว
เงินสามแสนแล้ว เงินสามแสนแล้ว

มันเป็นเงินของคุณคุณพัชรี

มันยังมีห้าแสนกับหนึ่งล้านบาท
ล้านบาทรอคุณพัชรีอยู่

เพราะคุณยังไม่จบการแข่งขัน

เราได้เห็นการพัฒนาการของคุณพัชรีตั้งแต่ครั้งแรกที่มารายการเรา
จนกระทั่งเป็นพัชรีสามแสนตรงนี้
แล้วยังไม่หยุดด้วยแต่ว่าเราไม่ไหวแล้วครับ
พิธีกรทั้งอะไรมันบีบหัวใจเหลือเกินต้องขอเวลาไปเยียวยาก่อน

เพราะว่าเขายังมีสิทธิ์ร้องต่อในรายการของเรา
ไปสู่เพลงที่เก้า ห้าแสนบาทและเพลงที่สิบ หนึ่งล้านบาท
อีก สองเพลง

อีกสองเพลงหนึ่งล้านบาท
นอกจากจะได้กลับไปอยู่ด้วยกันแล้ว
มันยังทำอะไรได้อีกมากมายทีเดียว
คุณผู้ชมคะมาติดตามกันนะคะว่าคุณพัชรีนะคะ
จะเป็นคนที่สองในรายการเราหรือเปล่านะคะที่ทำร้านแตกนะคะ
เหลืออีกสองเพลงเท่านั้นนะคะ มาลุ้นกันในครั้งหน้า สองเพลง พลาดไม่ได้เลยนะครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์คราวหน้า

ถ้าใช้หนี้หมดจะกลับบ้านไปอยู่กับลูกสงสารลูก
ทุกวันนี้ลูกเหงา คิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขานั่นแหละ
เป้าหมายของเรากลับไปอยู่กับลูกให้ได้ได้เร็วที่สุด

มันก็ต้องมีสักวันเราคิดดีทำดี ผลดีก็ต้องส่งถึงเราบ้าง
เหมือนเห็นอยู่ตอนนี้มีสักวัน ขอให้เป็นวันนี้ค่ะ

เพลงที่แปดมูลค่าสามแสนบาท คุณพัชรีร้อง
ได้สิครับ

ดีใจที่มาถึงวันนี้
ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆค่ะ

ขอบคุณมากเลย
ปาฏิหาริย์สำหรับคนสู้ชีวิตมีจริง
ไม่รู้ใครจะไปก่อนใครแต่อยากใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มที่สุดค่ะ
การต่อสู้มาทั้งชีวิตกำลังจะจบ
แม่สู้เพื่อตาน สู้เพื่อเราสองคน แม่จะสู้
ชีวิตใหม่ที่รอคอยมากว่ายี่สิบปี กำลังจะเป็นจริง
เพลงที่สิบเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งล้านบาท
คุณพัชรีร้อง